คุณผู้ชมฮะมาต่อที่ข่าวนี้ที่สมุทรปราการ

บอกว่าถูกผู้ชายคนหนึ่งอ้างตัวเป็นตำรวจ
ขู่ครับขู่จะจับคุณป้าในข้อหาอะไรรู้ไหมฮะ
ขี่จักรยานผิดเวลา
นี่คุณผู้ชมขี่จักรยานผิดเวลา เออนะครับ ค่ะ
เป็นข้อหาแปลกมากที่คุณป้าก็เกาหัวแกรกเหมือนกัน
บอกว่ามีด้วยเหรอข้อหานี้
ถามเขาไปแล้วนะไอ้คนที่อ้างตัวว่าเนี่ยเป็นตำรวจเนี่ย
เขาก็อ้างบอกว่าคุณป้าถ้าไม่อยู่ไม่อยากถูกจับเข้าคุกนะ

คุณป้าจะรีรออะไรล่ะผมพาคุณป้าไปกดเงินเลย
นี่ครับก็เลยเรียกให้คุณป้านั่งซ้อนท้ายผู้ชายคนนี้
อ้างตัวเป็นตำรวจไปกดเงิน
คุณป้าก็หลงเชื่อกดเงินไปให้มันนะฮะ
นี่ครับเป็นภาพที่ผู้ชายคนหนึ่งอ้างตัวเป็นตำรวจ
หมวกแก๊ปสีแดงสวมหน้ากากอนามัย
เสื้อยืดคอปกสีกรมท่างเกงยีนรองเท้าผ้าใบสีขาว
พาคุณป้าออนอุมาเมาลีอายุห้าสิบสี่ปี
เพื่อให้คุณป้ากดเงินนะครับ
ทีนี้ลูกสาวของคุณป้าได้พาคุณป้าออนอุมาเข้าแจ้งความ
ที่สพพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
โดยป้าออนอุมาเปิดเผยแบบนี้
บอกเมื่อวานนี้หนึ่งพฤศจิกายนเวลาประมาณสี่โมงครึ่ง
ขณะที่ป้าเนี่ย กำลังปั่นรถจักรยานกลับบ้านหลังจากที่เลิกงาน
แถวซอยสุขสวัสดิ์หกสิบหก
จู่นะฮะผู้ชายคนนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์มาปาดหน้าป้า
บอกป้าจอด สั่งแบบนี้เลยป้าจอดเดี๋ยวนี้
ผมเป็นตำรวจป้าทำผิดกฎหมายจราจร
ป้าปั่นจักรยานผิดเวลาครับ
ดังนั้นเดี๋ยวผมจับกลุ่มป้านะ
แต่ถ้าป้าไม่อยากโดนจับกลุ่มนะ
ป้าครับ เอาเงินมาเสียค่าปรับ ห้าพัน บาท
หรือถ้าจะไปเสียค่าปรับกันที่โรงพัก

คุณป้าออนอุมาก็งงนะฮะถามกลับไปด้วยเหมือนกัน
บอกว่าเฮ้ยคุณตำรวจข้อหาปั่นจักรยานผิดเวลา
จักรยานผิดเวลาเนี่ยมันมีเหรอจ๊ะ

ปรากฏว่าชายที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจบอกมีสิ
นี่คุณป้าตกใจกลัวความรู้เรื่องข้อกฎหมายก็ไม่มี

บอกโอเคเสียค่าปรับก็เสียค่าปรับ

คุณป้าบอกไอ้ห้าพันลดเหลือสองพันห้าได้ไหม

ทีนี้ผู้ชายคนนั้นนะบอกว่าได้สรุป สามพัน แล้วกัน
คุณป้ากดเงินแล้วก็ให้ผู้ชายคนนั้นไป สามพัน บาท
และไอ้ผู้ชายคนนั้นนะไม่ขี่รถจักรยานยนต์
กลับมาส่งคุณป้าที่จุดจอดจักรยานทิ้งไว้ด้วย
คุณป้าเองก็โทรบอกลูก
ลูกก็มารับลูกก็งงเหมือนกัน
แม่แม่โดนมันหลอกซะแล้วล่ะ

ขณะที่ภูมิกับการสพพระประแดงนะครับ
ได้สั่งตั้งชุดไล่ล่าคนร้าย

พาผู้เสียหายไปชี้จุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อแกะรอยติดตามตัวคนร้าย
จนล่าสุดครับทางตำรวจเนี่ย

แล้วก็ตั้งข้อหามั่วเนี่ยนะฮะ

อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีโดยเร็ว
เพราะเป็นเหตุการณ์ที่ถือว่าเย้ยกฎหมาย
แล้วก็ยังอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับ
เพราะว่าสืบจากนี่ไงคุณ
สืบจากป้ายทะเบียนของรถจักรยานยนต์
ที่ขี่แล้วก็พาคุณป้าไปกดเงินนะคุณ

ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพทะเบียนไว้ได้เรียบร้อยแบบนี้
ตอนที่อยู่โรงพักนะลูกสาวป้าก็ถามแม่เหมือนกัน

ป้าก็บอกว่าก็ไม่รู้ตกใจ

มันก็อ้างเป็นตำรวจขู่ฉันอย่างเดียวเลย
นะครับ ใช่พัก เห็นใจคุณป้า